ส่วนคดีนี้ค่ะที่เราเล่าไปว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้าไปแทงที่เขาเป็นร่างทรงแล้วก็เป็นคนขายของออนไลน์อายุห้าสิบสามปีนะคะ
แทงยี่สิบกว่าแผลเสียชีวิตที่บ้านที่สุราธานีคดีนี้ค่ะมีผู้ต้องสงสัยสองสามคนได้
แต่หนึ่งในผู้ต้องสงสัยกลับเสียชีวิตไปอีก
ก็เลยต้องค่อยแกะรอยนะคะว่าตกลงแล้วใครเป็นคนก่อเหตุนางสาวอุมาพรอายุห้าสิบสามปีค่ะ
ถูกแทงยี่สิบกว่าแผลค่ะแล้วก็ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
มีหมวกกันน็อกมีรองเท้ามีเน็กไทท์มีกางเกงตกอยู่คาดว่าเป็นของคนก่อเหตุ
ไปยี่สิบกว่าแผลตอนแรกเขาบาดเจ็บสาหัสนะคะแต่สุดท้ายไปเสียชีวิต
วันนี้เราก็เลยให้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุ
บ้านปิดเงียบค่ะแต่มีรายงานว่าเมื่อคืนลูกชายของผู้ตายกลับมาที่บ้าน
แล้วก็นำร่างของผู้ตายไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดในจังหวัดกระบี่
เพื่อนบ้านบอกว่าจริงแล้วผู้ตายเขาไม่ใช่ร่างทรงนะคะเขาเป็นหมอดู
แล้วก็แบบทำบายสีสู่ขวัญขายของออนไลน์อะไรแบบนี้ค่ะผู้ตายเป็นคนธรรมธรรโมค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดคลองท่อมราชรังสรรค์จังหวัดกระบี่เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลศพนางสาวอุมาพรนะคะ
บรรยากาศแน่นอนคงไม่ต้องบรรยายว่าเป็นไปด้วยความโศกเศร้าขนาดไหน
ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าผู้ตายเนี่ยทำงานแล้วก็พักอยู่ที่จังหวัดสุราธานีเพียงลำพัง
ชอบปฏิบัติธรรมชอบทำบุญชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นที่รักของทุกคน
ก็อยากจะให้ตำรวจคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุดนะคะเชื่อว่าคนร้ายเป็นเพื่อนชายที่สนิทกับผู้ตายค่ะ
ส่วนที่มีข่าวว่าผู้ต้องสงสัยเสียชีวิตไปแล้วทางครอบครัวของผู้ตายทางคนใกล้ชิดของผู้ตายเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ
เพราะยังไม่เห็นศพต้องเห็นศพก่อนถึงจะเชื่อว่าผู้ต้องสงสัยตายไปแล้วเหมือนกัน
ส่วนร่างของผู้ต้องสงสัยที่บอกว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะคะคือนายธีรวัตรกลับแก้วค่ะ
ก็มีการบำเพ็ญกุศลที่วัดพิสารนรมิตรอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะบอกแค่ว่าทุกคนช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ครอบครัวไม่มีใครรู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนายธีรวัตรกับนางสาวอุมาพรผู้ตายมาก่อนเลย
ทางครอบครัวของนายธีรวัตรบอกว่าทางฝั่งเขาก็สูญเสียเหมือนกัน
อยากจะให้ทุกคนเห็นใจด้วยก็เลยไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
ลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักสองสามทุ่ม
สองธันวาคมที่ผ่านมาค่ะมีผู้ชายคนนึงขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่หน้าบ้านของผู้ตาย
ชายคนนี้เดินเข้าไปในบ้านของผู้ตายทั้งคู่คุยกันที่โต๊ะรับแขกคุยกันได้ไม่นานคาดว่ามีปากเสียงทะเลาะกัน
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเอามีดกระหน่ำแทงแทงเขาที่ด้านหลังของนางสาวอุมาพรประมาณสิบเอ็ดแผลเลือดไหลท่วมตัวเลยนะคะ
แต่เธอก็พยายามวิ่งหนีไปที่หน้าบ้านไปล้มที่หน้าบ้านคนร้ายก็แทงซ้ำอีกหลายครั้ง
แล้วคนร้ายก็หนีไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปบาดแผลที่นางสาวอุมาพรถูกแทงเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ถูกแทงด้านหลังสิบเอ็ดแผลแขนซ้ายสองแผลอกขวาราวนมขวาใต้คางขวาและกกหูขวา
อีก แปดถึงเก้า แผลเนี่ยค่ะ รวมๆแล้ว ยี่สิบ กว่าแผลเลยนะคะ
เบื้องต้นอย่างที่บอกไปนะคะว่า รู้มาว่าเป็นร่างทรงหรือเป็นหมอดูผู้ตายอะนะคะ
เป็นแม่ค้าขายของออนไลน์แล้วก็เป็นแม่ม่ายด้วยค่ะ
เราได้ข้อมูลมาว่าถ้าย้อนไปเมื่อห้าหกปีก่อนผู้ตายเนี่ยคบหากับในเล็ก
ในเล็กเป็นเซลลแมนขายสี อยู่กินกันที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
แต่หลังจากนั้นสักพักทั้งคู่ก็เหมือนกับเลิกกันนะคะห่างหายกันไป
ดังนั้นบ้านที่เกิดเหตุนางสาวอุมาพรผู้ตายก็เลยอยู่คนเดียว
จากนั้นนะคะได้ข้อมูลมาว่านางสาวอุมาพรผู้ตายเนี่ยค่ะ
คบกับนายธีรวัตรอายุหกสิบสามปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยที่บอกว่าเสียชีวิตไปค่ะ
คบหากันอยู่สักสองสามปีได้ ต่อมานะคะเหมือนกับมีปัญหาเรื่องเงิน
ก็เลยไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นธอม ธอมคนนี้เป็นข้าราชการ
จากนั้นก็เลยทำให้นางสาวอุมาพรตีตัวออกห่างจากนายธีรวัตรแล้วก็ไปสนิทกับทอม
ตอนแรกเนี่ยผู้ต้องสงสัยก็เลยมีหลายคนเอ๊ะจะเป็นในเล็กเซลแมนหรือเปล่า
หรือจะเป็นนายธีรวัตรหรือว่าจะเป็นสาวธอม
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านบอกว่าเห็นนายธีรวัตรนะฮะที่เป็นผู้ต้องสงสัยที่ก็เสียชีวิตไปแล้ว
อยู่ที่บ้านผู้ตาย กำลังซ่อมหลังคาบ้านอยู่
แล้วก็เห็นสาวธอมที่เป็นข้าราชการเข้าไปในบ้าน
แต่ไม่มีอะไรผิดสังเกต เพราะว่าสาวธอมคนนี้ก็เห็นเข้าออกบ้านเป็นประจำ
แล้วก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยกลับออกไปตอนไหน
ส่วนเพื่อนบ้านของนายธีรวัตรบอกว่าปกติแล้วนายธีรวัตรก็เป็นคนพูดจาดี
ไม่ได้ดูโหดร้าย คืนวันที่นายธีรวัตรเสียชีวิตเนี่ยช่วงสี่ทุ่มกว่า
ได้ยินเสียงนายธิรวัตร ได้ยินเสียงลูกสาวร้องเรียกให้ช่วย
ลูกสาวของนายธิรวัตรเธอกับเพื่อนบ้านก็เลยรีบวิ่งไปดู
แล้วก็ช่วยกันนำนายธิรวัตรส่งโรงพยาบาล
ลูกเขามาเคาะประตูเรียกทุบน้องห้องนี้ไงห้องผู้ชายน้องผู้ชาย

เรียกต่อกันอะ

ลากมาตรงนี้แล้วที่มาถึงที่เขาจับขา
แล้วก็เอาขึ้นรถแค่นั้นเอง คือตอนนั้น
สภาพแกหมดสติไปเลยไหมคะ

ไม่ได้สังเกตอะไรเลย
ตัวก็สะอาด แล้วลูกเขาตอนนั้น
ร้องอย่างเดียวร้องเต้นอย่าง
เดียว พ่อพ่อพ่อเป็นอะไรร้องเต้นอย่างเดียวอะพวกเราเอาขึ้นรถ พระทาน
นีบอกว่าอย่างนี้ฮะนายธิรวัตรเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ต้องสงสัยออก
มาจากบ้านของอ่า

ก่อนจะเสียชีวิตด้วยอา

โดยแพทย์ที่โรงพยาบาล

ไปส่งโรงพยาบาลคือโรงพยาบาล

บอกว่ามีอาการ
หยุดหายใจตามร่างกายที่นิ้วชี้ซ้าย
และขาซ้ายด้านในมีบาดแผล ตำรวจ
ไม่ติดใจสงสัยเรื่องอ่า

แล้วมีประวัติการรักษาด้วยโรคหลอด

แต่เชื่อว่าบาดแผลที่มีในร่างกาย
เกิดจากอาการทุรนทุราย
ก่อนจะหมดสตินะ

เขยของนายธิรวัตรพบว่านาย

สี่ทุ่มของวันที่สองธันวา
คม ด้วยอาการลุกลี้ลุกลน ถึงบ้านรีบเข้า
ถอดเสื้อผ้าทำความสะอาดร่างกาย
ฝ่ายหญิงเขาตายพบศพ
อะไรพวกนี้คาดว่าเกิดประมาณสองสามทุ่ม มา ค่ะ

ระหว่างนั้นลูกสาวกับลูกเขยไป
ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อประมาณ

ถึงบ้านก็พบว่านายธิรวัตรนอนหมดสติ

แล้วก็เรียกข้าราชการที่เป็นสาวธอมมาให้ปากคำ
แล้วพบว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ
ตายของนางสาวอุมาพร ตอน
นี้ก็รอผลตรวจดีเอนเอเท่านั้น

ค่ะก็ถ้าได้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ มา
ก็จะได้รู้แล้วค่ะว่ารถจักรยาน
ยนต์ของกลางที่เจอในจุดเกิดเหตุ

ปุ๊บสรุปสำนวนคดีได้เลย อ่าเพราะหลักฐาน

ลูกสาวลูกเขยเขาบอกของนายธิรวัตร